ย้อนไปดูค่ะนางเอกตัวแม่นะคะ
ที่ต้องบอกว่าเธออยู่มาสิบปีแล้ว
แต่ผลงานละครเรื่องแรกนะคะ
จนถึงปัจจุบันนะคะต้องพูดแบบนี้นะคะว่า

แล้วที่สำคัญนะคะสวยไม่มีเปลี่ยนค่ะ
เวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงเลยค่ะ

เพิ่งจะฉลองวันเกิดอายุครบ สี่สิบห้า ปี

ย้อนกลับไป ยี่สิบเก้า ปีค่ะคุณผู้ชม
พี่แอนมีผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแรก
นั่นก็คือเวลาในขวดแก้ว
นี่เรื่องนี้ที่ขึ้นหน้าจอเลยคุณผู้ชมนะคะ

หลังจากที่พี่แอนแจ้งเกิดจากโรคภาพยนตร์มาก่อนค่ะ

จนถึงตอนนี้ สี่สิบห้า กรัฐแล้วนะคะ
ความสวยของพี่แอนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ
จึ้งสวยจังสวยจริงค่ะ
แล้วก็แม้เวลาผ่านมาเกือบสามสิบปีค่ะ
นางเอกก็ยังเป็นของพี่แอนอยู่เสมอค่ะ
เพราะว่าแฟนกำลังจะได้ชมผลงานล่าสุดค่ะ
กรัฐรัก ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ
กับเจมส์จีรายุรับรองว่าปังแน่นอน

นอกจากเล่นละครเก่งชอบสไตล์การแต่งตัวพี่แอนด้วยนะจ๊ะ

คุณผู้ชมค่ะนางเอกในบ้านเรามีหลายคน
อีกหนึ่งคนเนี่ยที่มีผลงานแบบว่าประทับใจแฟนมายาวนาน

ตัวแม่ของวงการอีกคนนึงเข้าวงการตั้งแต่อายุน้อย

ผลงานแจ้งเกิดเรื่องแรกในฐานะนางเอกหน้าใหม่ของวงการคือ
ละครเรื่องปอบผีฟ้าในบทม่านไหมค่ะหรือว่าหนอนไหม
เมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ นะ ตอนนั้นพี่นุ่นอายุแค่ สิบเจ็ด ปีเองคุณผู้ชม
จนถึงวันนี้ค่ะผ่านมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปี
แฟนละครค่ะก็ยังได้เห็นผลงานของพี่นุ่นอยู่ไม่เคยขาดเลย
แถมยังประสบความสำเร็จแบบสูงปรี๊ดด้วย
ได้ทั้งกระแสที่ดีได้ทั้งเรตติ้งแบบถล่มทลาย
จากบทบาทน้ำพิงในละครเรื่องกระเช้าสีดาล่าสุดเนี่ย
บอกเลยว่าเป็นที่พูดถึงมากเลยนะคะ
ผลงานเรื่องแรกค่ะจนถึงผลงานเรื่องล่าสุดนะ
ความสวยเนี่ยยังไงก็เหมือนสตาร์ฟไว้เลยคุณผู้ชม
นี่ดูซะก่อนที่สำคัญฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงนะคะ
คนนี้เขาระดับนางเอกมีรางวัลการันตีจ้ะ
ใช่ค่ะโอ้โหสวยทั้งนั้นเลยนะคะ
ปิดท้ายกันที่นางเอกคุณแม่ลูกหนึ่งสุดปัง
เจนนี่อัลภาษณป้อมเพชรกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คิดดูนะคุณผู้ชมเราติดตามเจนี่เนี่ย
ตั้งแต่เข้าวงการแรกติดตามข่าวมาเรื่อยจนล่าสุดวันนี้

แล้วถ้าย้อนกลับไปสมัยยังละอ่อนค่ะเจนนี่เนี่ย
ในวัยสิบหกปีมีผลงานละครเรื่องแรกออกสู่สายตาประชาชน
ก็คือเรื่องนี้สายรุ้งปีเดียวกับพี่นุ่นเลยสองพันห้าร้อยสี่สิบค่ะคุณผู้ชม
และหลังจากที่พักงานในวงการไปทำหน้าที่คุณแม่เต็มตัวนะครับ
แฟนก็จะได้เตรียมต้อนรับการกลับมา

กับการประกบกับพระเอกรุ่นน้องสุดฮอตกรัฟคณาวุฒินั่นเองนะคะ
จากละครเรื่องแรกในวัยสิบหกปีกับผลงานล่าสุดในวัยสี่สิบปีค่ะ

แล้วหน้าเธอก็ยังเด็กน่ารักตลอดเวลาเลยนะคะ
จากเรื่องฝีไม้ลายมือก็อย่างที่หลายคนบอกไปแหละว่า
คุณแม่เขากินอะไรเข้าไปทำไมสตาร์ฟความเด็กได้ขนาดนี้พี่แจ๊ค
สวยจริงนะคะแต่ละคนแล้วเราก็จะติดตามผลงานต่อไปนะคะ